คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
และแน่นอนครับในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรายังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยครับ
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกครั้งด้วยนะครับว่าทุกเรื่องที่คุณผู้ชมจะได้ฟังในต่อไปนี้
คุณผู้ชมไม่ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ทางรายการอยากให้ทุกท่านนั้นได้ฟังในทิศทางของความบันเทิงซะมากกว่าครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเรานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
หนึ่งในนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลนั่นก็คือคุณต้องนั่นเองครับ

โอ้โหเราส่วนมากยกหูคุยกัน
วันนี้ได้มีโอกาสเจอกันนะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องผีความเชื่อส่วนตัวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ

เชื่อเลยว่าผีมีอยู่จริงอย่างแน่นอน

วันนี้คุณต้องมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทริป

เล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังหน่อยฮะ

ก็เรื่องนี้จริงแล้วเป็นเรื่องที่รุ่นพี่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟัง

ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยน่าจะประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีที่แล้ว

ทริปนี้เกิดขึ้นได้ก็คือ
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยนั้นนะครับ

ก็ใช้ในเรื่องของ
เขาไม่เขาไม่ไปนอนที่รีสอร์ทที่ที่ที่

ใช้การกางเต็นท์แล้วก็แคมปิ้งกัน

เดินทางไปถึงที่ตัวเกาะเนี่ยนะครับ

จะไปนอนกันที่หาดหาดหนึ่ง

เป็นหาดที่อยู่ค่อนข้างที่จะไกลจากหาดหลัก ครับ
แล้วก็จะไปอยู่ที่นั่นกันประมาณสองคืน อืม

เพราะว่ามันมาถึงช่วงเวลาเย็นแล้วนะครับ
คืนแรกก็ผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
คืนที่สองกลุ่มเนี่ยก็ได้ย้ายไปที่หาดที่ต้องการที่จะไปพี่แจ
ไปปลีกวิเวกเลย ไปปลีกวิเวกเลยไปปลีกวิเวกเลย

นักท่องเที่ยวน้อยมาก
แทบจะเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวของรุ่นพี่เลยที่อยู่ ตรงนั้น

เป็นหาดรองใช่ครับเป็นหาดรองเลยครับ

หาดทรายขาวละเอียดน่านอนมากน่าแคม ปิ้งมากอืม
โอเคทุกคนก็ตกลงที่จะนอนกันที่นี่

ก็มีการเตรียมของแคมปิ้งอะไรปกติกลางเต็นท์

จนกระทั่งเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า

อากาศเริ่มคื้มลมแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ

จะย้ายสถานที่กลางเต็นท์

ทีนี้ก็แยกกันเป็นสองกลุ่มครับ

อีกสองคนก็เดินหายไปกันหกท่านครับ

จนกระทั่งไปเจอคล้ายกับขนำ
เป็นคล้ายกับลักษณะกระท่อมหลังคามุงจาก

เอาไว้พักเวลาหาปลาครับพี่แจ๊คครับครับ

สุดท้ายเนี่ยก็ได้ละ

คนก็เลยโยกของจากตรงนี้

แล้วทีนี้สักพักหนึ่งสอง
คนที่ที่ไปทางอีกฝั่งหนึ่ง

ไว้ ครับ คราวนี้ก็เกิดเกิดการโต้แย้งว่าเฮ้ยบ้านมันล็อกมันเข้าไม่ได้
อีกสองคนนั้นด้วยความที่คืออยากจะนอนหลบฝนดี
ดีอะเดินมาเจอบ้านแล้วนอนฟรีกันในบ้าน

รุ่นพี่ผมเนี่ยก็แย้งเลยว่าเฮ้ยไม่งัด
คือมันจะใครไม่เห็นก็แล้วแต่แต่ว่ามันไม่ดีประมาณนี้
แต่ว่าเพื่อนสองคนนั้นด้วยความที่ขนองมาก
แล้วก็อาจจะด้วยฤทธิ์ที่ดื่มเข้าไปบ้างนะครับ
งัดเลย ไปงัดหน้าต่างด้านข้างครับพี่แจ๊ค ครับ
จนเข้าบ้านไปได้ทีนี้มันก็เกิดการโต้แย้งกันระหว่างสองกลุ่มละเพื่อนกันนะ
กลุ่มสี่คนก็บอกว่าไม่ยอมในบ้านเด็ดนอนในบ้านเด็ดขาด

ก็เลยโทษนะครับถ้าจะนอนก็นอนไปสองคน
เดี๋ยวพวกข้าเนี่ยไปนอนที่กลางเต็นท์ที่ขนำแล้วกัน
โอเคก็แยกกันนอนนะครับพี่แจ๊ค
อันนี้ฝนเริ่มตกหนักลงมาเรื่อยนะครับ
เวลาดึกแล้วล่วงเลยไปจนดึกแล้ว

ก็มีการคุยกันไปปิ้งย่างกินกันไปนะครับ
คุยกันไปเรื่อยตามภาษาเพื่อนนะฮะ
สักพักใหญ่มีเสียงโวยวายจากทางนู้น

เพราะว่าระยะห่างจากตัวกระท่อมกับตัวบ้านเนี่ย

เมตรไม่ได้ไกลกันมากแต่มันเป็นสวนมะพร้าวพี่แจ๊ค

แล้วทุกคนก็ตกกระจายเพราะเสียงที่มันโวยวายมันเป็นเสียงร้องแบบ
โวยวายค่อนข้างที่จะเอิกกระเลิกพอสมควร

กรูกันไปทางนู้นเพราะเป็นห่วงเพื่อน
สุดท้ายเนี่ยไปถึงบ้านพี่แจ๊ค

ก็เลยตามเสียงร้องวิ่งเข้าไปตามเสียงร้อง
ตากฝนกันไปนะพี่แจ๊คฝนก็ตกตลอดเวลาเลย
ตามเสียงร้องเข้าไปจนกระทั่งไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง

แล้วลักษณะการนั่งก็คือนั่งกอดเข่า

ไม่เอาแล้วกูกลัวแล้วอย่าเข้ามากูกลัวแล้ว
เพื่อนไปจับตัวเนี่ยพูดง่ายเลยก็คือ
อาการเนี่ยมันคืออาการคนที่เสียสติไปแล้ว
ถึงกับต้องหามกันมาที่จุดกลางเต็นท์ที่กระท่อมนะครับ

ก็ออกตามหาที่เหลืออีกสองท่านก็ออกตามหาครับ

ท่ามกลางฝนที่ตกหนักนะครับพี่แจ๊ค ครับ
หากันจนกระทั่งรุ่นพี่ผมบอกว่า
น่าจะเกือบสว่างนะตีสี่กว่ากับตีห้าได้ ครับ

เขาเริ่มออกมาทำทำมาหากินเริ่มทำกิจวัตรแล้วอะครับ
ก็ช่วยไปบอกเขาไปบอกเขาว่า

ก็ตามหากันจนต้องไปแจ้ง
เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านนะขณะนั้นนะครับ
คือเหมือนถึงว่าชาวบ้านช่วยหาก็หาไม่เจอ หาไม่เจอ

จนกระทั่งสิบโมงเช้าก็แล้วก็ยังหาไม่เจอ
พอเวลามันเลยถึงประมาณสักสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงเนี่ย

ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกว่า
เจอแล้วเจอแล้วเจออยู่ที่ชายหาดนะครับ

คือถ้าเจอในสภาพที่เสียสติสติแตกยังพอเข้าใจได้
แต่นี่คือเจอตอนตายแล้ว

ก็คือศพเนี่ยลอยมาที่ชายหาดแล้ว ก็สันนิษฐานกัน อุ้ย
ว่าน่าจะน่าจะวิ่งลงน้ำ ใช่ ใช่ครับ ทีนี้ก็เลยเกิด เหมือนหนีอะไรบางอย่าง แล้ววิ่งลงไปในทะเล โอ้โห

ทุกอย่างมันต้องเป็นเรื่องของอันนั้นเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วครับ

สุดท้ายเนี่ยเจ้าเพื่อนคนที่รอดชีวิตเนี่ย

มันเกิดอะไรขึ้นถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ในขณะที่เขาเข้าไปนอนในตัวบ้านนะครับ

นอนคนละมุมไกลกันนะครับ

เหมือนกับว่ามันนอนไม่ได้มันอึดอัด

เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง

หรือเป็นญาติเจ้าของบ้านประมาณนี้นะครับ
เขาก็เลยกุลีกุจอลุกขึ้นมา
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามา
ผมเห็นฝนตกหนักหลบฝนอะไรประมาณนี้ครับ ครับ

ตาก็ชำเรืองไปเห็นจุดที่เพื่อนนอน
ก็เห็นผู้ชายคนคนเดียวกันกับที่เขาเห็นอยู่

มันเกิดอะไรขึ้นก็มองไปมองมา

คราวนี้กลับมามองโฟกัสที่ผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เริ่มเปลี่ยนไป นะครับ อืม
สีหน้าเริ่มซีดเริ่มคล้ำนะครับ
แล้วค่อยย่อตัวลงมาหาเขานะครับ
ค่อยย่อตัวลงมาจ้องหน้าเขาแล้วก็
สิ่งสุดท้ายที่ทำให้ชายทั้งสองคนสติหลุดเพราะว่า
ผู้ชายคนนั้นเอามือเนี่ยดึงหัวออกจากบ่าครับ
เอามือดึงหัว ออกจากตัว
ออกจากบ่าใช่แล้วก็ยืนเหมือนมาหลอกอะพี่
ครับ เหมือนประมาณว่ามึงเข้ามาบ้านกูทำไมประมาณนี้
หลังจากนั้นก็เขาบอกว่าภาพตัดไปเลย
เขาวิ่งตะเลิศแล้วก็ไม่มีสติอีกเลย

เพื่อนอีกคนหนึ่งคงจะหนีลงทะเลแล้วก็ทำให้เสียชีวิตไป

แล้วตอนหลังได้ทราบไหมครับประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนั้น
ประวัติของตัวบ้านทางรุ่นพี่ไม่ได้ไม่ได้เล่าไว้ว่าว่าบ้านนี้เกิดเหตุอะไรขึ้น
นะครับเพียงแต่บอกว่าครั้งแรกที่เจอคือเป็นบ้านล้างแล้วก็ถูกล็อกแม่กุญแจเอาไว้ด้านนอก แค่
คือตั้งใจที่จะไปเที่ยวสนุกกับเพื่อนก็คือเข้าใจอารมณ์วัยรุ่นนะ
ในการที่จะไปหาที่ในการกางเต็นท์ไปหาธรรมชาติปลีกวิเวก
เพราะกลางคืนแน่นอนว่าเขาจะมีการมิตติ้งมิตติ้ง

ตอนแรกเนี่ยคือถ้านอนอยู่ที่แรกหาดหลักมันก็คงจะไม่เกิดปัญหานี้เกิดขึ้น
สมมุติว่าถ้าฝนมันตกจริงผมว่ามันยังมีที่พัก
หรือว่าที่หลบฝนคอยรองรับ
แต่ปัญหาก็คืออยากปลีกวิเวกมาเจอมาตามหาเป็นหาดหาดรองซึ่งมันห่างไกลจากผู้คน
กลายเป็นว่าพอฝนตกมาไปเจอบ้านไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยแหละที่มันน่าจะเป็นปัญหาว่าบ้านของใครมันเคยมีประวัติอะไรอยู่ที่นั่น
หรือถ้าสมมุติว่าบ้านหลังนี้ไม่เคยมีประวัติอะไรเลย
เราเคยได้ยินกันไหมครับว่าสิ่งปลูกสร้างไหนก็แล้วแต่ที่มีการสร้างขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์และไม่มีกลิ่นอายของความเป็นคนเป็นมนุษย์เข้าไปอยู่
สิ่งเหล่านี้สัมภเวสีเนี่ยจะเข้าไปสิงสู่อยู่แทนในบ้านหลังนั้นเหมือนกับศาลพระภูมิร้าง ที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัมภเวสีก็จะเข้าไปอยู่แทนนะครับใช่ครับ ครับ
แต่ถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้เขามีเจ้าของบ้านล่ะ แล้วเจ้าของบ้านเขาอาจจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้
แต่ถ้าคิดเอาเองว่าถ้าเจ้าของบ้านเสียชีวิต แล้วมาให้เห็นลักษณะเนี้ย ผมว่าน่าจะมีเหตุผลเดียว โดนฆาตกรรมหรือว่าอะไรหรือเปล่า
ผมก็มองว่าอย่างนั้นมากกว่าซึ่งทุกคนก็วิเคราะห์ว่าเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าลักษณะที่มาก็คือแรงมาก มาแรงจริง
มาแรงจริงคือไอ้ตอนที่ยืนสองคนยืนสองฝั่งยังแค่นั้นก็หลอนแล้วนะแต่นี่คือตั้งใจมาหลอกให้ขนหัวโกรนขนหัวลุกเลยนะครับ
ส่วนตัวมีโอกาสได้ไปออกทริปอย่างนี้บ้างไหมครับ?
ก็มีบ้างครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีครอบครัวแล้วก็น้อยลงแล้วครับ
เบาลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ช่วงวัยรุ่นผมว่าทุกคนเป็นหมดแหละ อยากไปอยู่กับเพื่อน เป็นหมดแล้ว

แน่นอนนะครับว่าการที่เราไปณยังสถานที่ที่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้แล้วต่างที่ต่างถิ่นน่ะ สิ่งหนึ่งที่เราควรคิดไว้ในใจเลยนะ
เคารพสถานที่ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็แล้วแต่อย่าทำอะไรที่มันข้ามเส้นจนเกินไปนะครับ
ผลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวลักษณะแบบนี้ ให้เป็นเรื่องเล่าให้เราได้ฟัง กันอยู่บ่อยครั้งนะฮะ
ผมเชื่อว่าหลายท่านคงไม่อยากจะมีประสบการณ์แบบนี้ ในการที่อยากไปเที่ยวแล้วไปเจอเรื่องราวแบบนี้ นะฮะถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับ
เอาละครับคืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณแขกรับเชิญคุณต้องด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
แล้วก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันแบบเห็นหน้าแบบนี้นะครับ
และทุกค่ำคืนวันศุกร์เรามีนัดเจอกันล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนครับส่งคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกก็แล้วกันครับ
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงวันนี้ลาไปแล้วราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ
ขอบคุณครับคุณต้องครับ ขอบคุณครับพี่แจ๊คครับ